เปิดเฟซบุ๊กชอบเล่นเกมคือบางทีมันว่างอะ ค่ะ

คือมันว่างแล้วมันก็เบื่อแล้วก็อยากเล่นบ้าง

เนี่ยคุณอรัชพรเขาเล่นดิฉันขออ่านให้ฟังคุณผู้ชม
มิ้นหญิงสาวที่งามเพียบพร้อมทั้งกายและใจ
สนับสนุนคุณด้วยรักแท้ที่จริง
และเธอทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง
ถึงแม้จะไม่มีคนอื่นเชื่อในตัวคุณเลยก็ตาม คุณเป็นคน ดีอะเออ เออ เห็นไหมดิฉันเป็นคนแบบนี้ไงเออ ดิฉันเป็นคนดีไงนี่ ก็จำเป็นจะต้องไปขุดมา คืออาคุณผู้ชมใครที่เชื่อว่าหลายคนเล่นนะคะหยิบ โทรศัพท์หยิบมือถือหรือเปิดคอมฟังข่าวนี้ไปพร้อม ค่ะ
เห็นไหมดิฉันเป็นคนแบบนี้ไงเนี่ย
ศ ยืนยันเลยนะคะว่าแอปพลิเคชันเกม โอ เอ็ม จี ที่คนใช้ Facebook เล่นกันเยอะแยะเนี่ยไม่ได้ดูดข้อมูลธนาคารของผู้ใช้คนไทยตามที่เว็บข่าวต่างๆ ออกมากล่าวอ้าง เพราะว่าข้อมูลธนาคารกับข้อมูลที่แอป โอ เอ็ม จี เข้าถึงได้เนี่ย ค่ะ
ให้เรายืนยันไงผู้ถือบัตรชื่ออะไรรหัสคืออะไรรหัสหลังบัตรคืออะไร
แต่เขาก็ออกเตือนนะคะคนที่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย
ไม่ควรที่จะสมัครหรือว่าเล่นเกมแบบนี้เลย
เพราะว่าทุกครั้งถ้าคุณผู้ชมเคยเล่นก็จะรู้กันอยู่

ล็อกอินผ่านเฟซบุ๊กนะขอเข้าใช้ผ่านทางเฟซบุ๊กนะ
ซึ่งการขอนี่แหละค่ะมันคือการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล
ชื่อเรานามสกุลเราวันเดือนปีเกิดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อีเมล
คือถ้าเราลงอะไรไว้ในเฟซบุ๊คตอนสมัคร

จะเป็นชื่ออื่นก็ไม่ได้แล้วมันก็จะได้ไปเลยนะคะ

มันสามารถเข้าถึงรูปหรือคลิปส่วนตัวในมือถือ
ทั้งที่เรายังไม่ได้โพสต์ได้ด้วย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มือถือเราเนี่ยมันลิงก์กับเฟซบุ๊กอยู่แล้วไง
เวลาเราจะแชร์รูปแชร์อะไรเราก็อนุญาตให้เขาเข้าถึงรูปเราได้
เพราะว่าเวลาจะแชร์รูปเฟซบุ๊กจะถามก่อนว่า

ก็ตอนแรกตอนที่เราจะแชร์เราก็ไม่ได้รู้หรอก

งั้นก็แชร์ไม่ได้สิ นี่แหละ ต้องจำเป็น อยู่แล้ว
นี่แหละมันทำให้มิจฉาชีพสามารถเข้าถึงรูปและคลิป

ทั้งที่ไม่เคยส่งให้ใครหรือโพสต์ที่ไหนมาก่อน

ก็เผยแพร่ข้อความเตือนบนเพจเฟซบุ๊กเลยค่ะ

ต้องระวังนะพวกการเล่นเกมทายใจทายนิสัย

คือบางทีคำตอบที่ออกมามันตลก
มันตรงกันข้ามกับเราหรืออะไรอย่างนี้แล้วมันตลก

เพราะว่ามันทำให้เราถูกแฮ็กข้อมูลสำคัญสำคัญได้
โดยเฉพาะข้อมูลด้านการเงินอย่างที่บอก
แต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีแอปไหนทำได้
เพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลมนะคะ
ให้หยุดเล่นไม่ต้องเล่นตั้งแต่ต้น
ส่วนใครหลวมตัวไปแล้วเหมือนดิฉันฟังทางนี้เลยค่ะ

ลบแอปทิ้งด้วยวิธีการแบบนี้
จากนั้นมันก็จะขึ้นขึ้นลิสต์มาให้เขียนบอกว่า
จากนั้นมันจะขึ้นรายชื่อของแอปพลิเคชัน
ที่เราตอบตกลงอนุญาตให้มันเล่นกับเราได้

กดเลือกไปเลยนะคะไอ้พวกเกมทายใจต่างนานา

ทำแล้ว ไม่ยากนะ ค่ะอะมัน สนับสนุนให้ทุกคนทำด้วย นะคะ เออ